อยู่ที่เรื่องของรถยนต์คุณผู้ชมครับรถเก่งคันหนึ่งขับขับมาจู่มีควันพุ่งขึ้นมาที่จากบริเวณหน้าห้องเครื่อง
คนขับรีบจอดรีบเอาตัวเองหนีออกมาสุดท้ายเพลิงไหม้ทั้งคันแบบนี้
โชคดีครับที่ยังมีสติแล้วก็จอดรถก่อนแล้วก็เอาตัวเองหนีออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
ตำรวจสพเมืองนครนายกพร้อมกับกู้ชีพกู้ภัยอบตศรีนาวานำรถน้ำไปดับเพลิงที่ลุกไหม้
รถเก่งนิสันคันนี้ทะเบียนกไก่ชชิงสองเก้าหนึ่งสองนครนายกซึ่งจอดอยู่ที่บริเวณปากซอยหนองโพนหนองจิกหมู่สามตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
โดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับเพลิงก็สงบแต่ว่ารถนั้นถูกเพลิงไหม้วอดทั้งคันแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนตอนสามทุ่มนะครับเหลือแต่โครงเหล็กแบบนี้
สอบถามนายขวัญชัยเจ้าของรถอายุหกสิบห้าปีก็เป็นข้าราชการเกษียณแล้วบอกว่าโอ้โห รถคันนี้ไม่ใช่ของผมหรอกนะ
ตอนก่อนเกิดเหตุผมเป็นคนขับรถมาก็จริงขับขับมากำลังจะกลับบ้าน
อยู่ไอ้ควันมันพุ่งออกมาจากด้านหน้าห้องเครื่องเนี่ย นะตรงเบาะเลยแหละคุณผู้ชม ค่ะ
ทีนี้โอ้โหทำไงดีอะจอดดิแล้วก็รีบวิ่งออกมาจากรถสุดท้ายมันไหม้ทั้งคันแบบ นี้ฮะ อื้อ ฮือ
ลุงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง spark เหรอคุณคุณลุงขับคันนี้มาไหม ขับมาเหรอ สงสัย spark ขับมา เออแต่ไม่ได้ของ
ผม ก็หนีเลยอยู่ได้ไงอะ ควันควันมันขึ้นก่อน ลงดิ ห้องเครื่องอะ ก่อนมันไหม้มันเป็นไงครับ ควันมันขึ้นก่อนหรือว่ามันมันลุกอ๋อก็เลยลงรถไป ไฟมันไหม้จากตรงไหนขึ้นมาครับลุง
ตรงห้องเครื่องตรงเบาะน่าจะเป็นตรงคอนโซลแหละไม่ใช่ตรงเบาะหรอกเนาะเป็นห้องเครื่องด้านหน้าแล้วก็มันก็ควันออกมาตรงคอนโซลข้างหน้าเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ
ทีนี้ก็ต้องเชิญคนขับไปสอบปากคำเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ใช่รถของเขา อ้าวก็ต้องเชิญเจ้าของรถมาสอบปากคำด้วยมันเกิด อะไรขึ้น รวมทั้ง ก็เชิญ คนขับ ด้วยเพื่อไป หาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ต่อไปครับ อืม โอ เคโอเคเราออกพื้นที่นี้ก่อนถอยก่อนถอยถอยถอย อืม